รื่องของอาถรรพ์ก้อนหินที่ปราสาทโบราณที่เมืองโคราชกันหน่อยนะคะ
คือมีชาวบ้านกับพระไปเที่ยวที่ปราสาทโบราณเก่าแก่อายุมากกว่า สองพัน ปีที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ไปเที่ยวไม่พอสิไปเก็บเอาหินใส่กระเป๋ากลับบ้าน มือบอลอีก
มีคนเขากลับไปตามด้วยนะคะตามถึงบ้านเลยจนต้องเอากลับมาวางที่เดิม
พระปรางโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านกู่ศิลาขันตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถลง
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะนายมนูศักดิ์แสงสุขผู้ใหญ่บ้านกู่ศิลาขัน
ก็หยิบเอาหินทรายสีชมพูเอามาให้นักข่าวดูค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาถือมาเลยนะบอกว่าก้อนนี้แหละคุณนักข่าวก้อนนี้แหละ
เป็นก้อนหินโบราณที่ชาวบ้านแอบเก็บเอาไป
แล้วไปเจอดีคำว่าเจอดีคือเจอเรื่องราวอาถรรพ์นะเนาะ
เขาไปตามเอาคืนใช่ไหม
ฝันบ้างหลอกบ้าง
รายล่าสุดเป็นชาวบ้านกับพระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง
เดินทางมาเที่ยวชมปรางกู่ศิลาขันแล้วแอบหยิบเอาก้อนหินนี่แหละ
จากประสาทหยิบไปประมาณ สี่ถึงห้า ก้อนค่ะ
ไม่นานค่ะต้องรีบกลับมาวางคืนที่เดิมเลย
เพราะเกิดเรื่องแปลกขึ้นกับคนที่เอาก้อนหินกลับไป
บางคนเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ
บางคนบอกว่าถูกวิญญาณตามหลอกหลอนอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ตอนแรกก็คิดเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะ

ร่างกายอ่อนเพลียหรือไปเจอดีอะไรเข้า
คิดไปคิดมาอ๋อไปเอาก้อนหินมาไง
ต้องกลับเอามาคืนลองลองเอากลับเอามาคืนปุ๊บหายเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนโบราณ
สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ชาวบ้านรู้ดีหากมาเที่ยวต้องดูด้วยตาอย่างเดียว
มืออย่าต้องห้ามหยิบอะไรกลับไปเพราะ
ชาวบ้านรู้แฟนคลับรู้คุณก็ต้องรู้ด้วย

หยิบกลับไปตอนนี้รู้แล้ว
ด้วยนะคะระมัดระวังเอาไว้เลย

และถ้าเป็นโบราณสถานคุณผิดกฎหมาย มันก็ไม่ควรอยู่แล้ว